แน่นอนจะต้องมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้น
และการประชุมในวันนี้เนี่ยก็จะมีการ
พิจารณากันในวาระสำคัญสำคัญหลายเรื่อง

มาตรการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเหลือ

ซึ่งจะได้เป็นการเหมือนกับว่าโน้มน้าว
แล้วก็ทำให้นักลงทุนอยากเข้ามาทำงานในพื้นที่นี้มากขึ้นด้วยนะคะ
ต้องไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
นอกจากการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะ
เช้าวันนี้ยังมีการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะมีการหารือเพื่อออกมาตรา สี่สิบสี่ เพิ่มเติมนะคะ
รวมไปถึงหารือถึงการปรับแผนเข้าค้นวัดพระธรรมกายค่ะ
การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
มีพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

แต่ก่อนการประชุมนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคสช.
ซึ่งจะหารือเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในหลายเรื่อง
รวมถึงติดตามประเมินสถานการณ์
โดยเฉพาะกรณีคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ในการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
จะเสนอปรับแผนการทำงานรับมือกับศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
เพราะขณะนี้เริ่มมีการคัดค้านคำสั่งดังกล่าว
อีกทั้งยังผ่านไปแล้วกว่า สิบสี่ วันที่บังคับใช้
แต่ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยได้
ทางนี้เมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามนายกรัฐมนตรี
ถึงการนำความคืบหน้าการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เข้าหารือในที่ประชุมด้วยหรือไม่
นายกรัฐมนตรีกล่าวเพียงสั้นว่า
สื่อมวลชนก็ไปคุยกับเขาเองสิ
ด้านผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวถึงการสั่งการในการดูแลมวลชน
ที่ชุมนุมอยู่บริเวณวัดพระธรรมกายว่า

ช่วยทำความเข้าใจกับประชาชนและพระสงฆ์ค่ะ
ทางฝ่ายความมั่นคงได้
ได้ให้กระทรวงมหาดไทยได้ดูแลในในในส่วนภูมิภาค
เราก็ได้แจ้งทางผู้ราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอ
ให้ได้ทำเข้าทำทำความเข้าใจกับประชาชน
โดยใช้กำนันผู้ใหญ่บ้าน

รวมทั้งเจ้าที่ทุกภาคส่วนที่อยู่ในส่วนภูมิภาคนะครับ
รวมทั้งได้เรียนทางเจ้าคณะจังหวัด
ทางฝ่ายสงฆ์ให้ช่วยทำความเข้าใจกับประชาชน
พลเอกอนุพงศ์ยังกล่าวถึงการตั้งคณะกรรมการบริหาร
ราชการแผ่นดินตามกรอบปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติ
และการสร้างความสามัคคีปรองดองหรือปยป.
ที่จะเริ่มในเดือนมีนาคมนี้ว่า
ทางกองทัพเตรียมทำความเข้าใจกับผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อให้ช่วยรับฟังความคิดเห็นและทำความเข้าใจกับประชาชน
แต่จะต้องรอความชัดเจนจากคณะทำงานในส่วนนี้ก่อน
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีวาระสำคัญหลายเรื่อง
โดยที่ประชุมจะพิจารณากรณีที่กระทรวงการคลัง
เสนอมาตรการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเหลือร้อยละ สิบเจ็ด
สำหรับบุคคลที่เข้ามาทำงานในพื้นที่โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก
ทั้งนี้จะต้องเป็นบริษัทหรือโครงการลงทุน
ที่ได้รับอนุมัติส่งเสริมการลงทุนจากคณะกรรมการ
และต้องเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่ในสิบอุตสาหกรรมใหม่ที่รัฐบาลส่งเสริมด้วย
นอกจากนี้จะพิจารณาร่างแก้ไขกฎหมาย

ขององค์การบริหารงานบุคคลในราชการฝ่ายพลเรือนจำนวนห้าฉบับ

เสนอของงบประมาณสำหรับงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

และกรอบงบประมาณลงทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
และในเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกานะคะ
นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีและคสช.
ซึ่งรายละเอียดติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไป

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ